เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดอะไรหรือเปล่านะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่อันนี้ข้อมูลยังน้อย

ซึ่งแขกรับเชิญไม่ได้มานะคะอยู่ต่างจังหวัดค่ะคุณผู้ชม

ทนายวรกรนี่ก็เชี่ยวชาญคดี

มาช่วยตั้งคำถามหน่อยเพราะว่าข้อมูลมีค่อนข้าง
จำกัดนะคะ อะเมื่อกี้ที่ผมฟังนะ

อะไรต่างทรัพย์สินต่างอยู่ที่เกิดเหตุ

กลัวว่าปืนจะหายแล้วเอาปืนไปเก็บ
ก็ต้องเก็บทั้งหมดใช่ไหมคะเก็บทุกสิ่ง ทำไมต้องเก็บเฉพาะปืน
ทีนี้บอกทนายวรกรไว้ก่อนค่ะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่า

แต่ว่าท่านขอยังไม่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้

ข่าวมันมีออกมาค่อนข้างจะหลายแบบนะคะเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกัน
คุยสายแรกก่อนเดี๋ยวให้ทนายวรกรช่วยตั้งคำถามด้วยนะคะครับผมครับผม
แต่ว่าตั้งคำถามกับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตนะตำรวจไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
เราคุยกันสายแรกกับคุณแม่สุมิตราดงรังศรีนะคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค่ะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แม่ค่ะขอรบกวนเวลาค่อนข้างกระชับนะคะแต่ว่าแต่ว่าก็ขอรายละเอียดค่อนข้างมาก
ขออภัยที่ต้องให้คุณแม่เล่าเล่าเรื่องที่เพิ่งจะสูญเสียนะคะ
แม่จ๋า ตกลงแล้วเนี่ยหลังจากที่พบศพ เอาไปตรวจเนี่ยนะคะ
ตกลงใบชนสูตรหรือว่าตำรวจที่หรือโรงพยาบาลที่ชนะสูตรเนี่ย
หรือตรวจเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าเสียชีวิตเพราะอะไรคะ
แม่ได้ยินไหมคะ แม่ได้ยินไหมคะ
คงสายคงมีปัญหา อ่าเดี๋ยวเอาใหม่
คือในในส่วนของจุดที่พบเนี่ยนะคะมีพบตั้งแต่พบปืนพบกระเป๋า
กระเป๋าโทรศัพท์ อ่าคือทรัพย์สินเนี่ยยังอยู่

เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะบอกว่าเรื่องชิงทรัพย์ไม่น่าใช่
ใช่เรื่องชิงทรัพย์ไม่ใช่แต่คนเพื่อนที่อ้างว่าเก็บ
เห็นเห็นปืนอยู่แล้วเก็บไปในที่เกิดเหตุ
ทำไมไม่เก็บทรัพย์สินตัวอื่นไปด้วย
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันเห็นแบบ

อันนี้ไม่ทราบสภาพพื้นที่เลยนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของการตั้งข้อสังเกตก่อน

ลักษณะจุดที่เกิดเนี่ยนะคะก็คือโดนที่หน้าท้องหนึ่งนัด

ผมต้อง อธิบายเรื่องแบบปืนปากกาเนี่ย ผมผมเคยเคยเคยเล่นอยู่ตอนเด็ก ปืนปากกาเนี่ยเวลาจะใส่ลูกอะจะมีแบบเกลียวขันกับแบบถอดหัก กลางแล้วก็มีตัวล็อกต้องใส่ใส่ลูกไปข้างในแล้วตัวล็อกแล้วค่อยดึงเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ล็อกไว้ อ่า อ่า
ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ที่ปืนปากกาจะลั่น นอกจากว่าเตรียมจะยิงอะไรแล้วมันลั่น อย่างนั้นได้
เพราะว่าคิดดูแล้วมันแข็งนะมันสปริงทั้งอันเลย

จากการที่ตรวจแล้วเนี่ยนะคะทางโรงพยาบาลบอกว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรคะ โดนกระสุนค่ะ อ่ากระสุนเนี่ยตามข่าวเข้าที่หน้าท้องใช่ไหมคะแม่ อ่าทะลุไหมคะ ใช่ค่ะใช่ ไม่ค่ะไม่ทะลุ กระสุนไปฝังอยู่ตรงไหนคะ ฝังอยู่ระหว่างตรง ท้องอะค่ะ เออไม่ได้บอกอวัยวะเฉพาะใช่ไหมคะว่าไปฝังอยู่ตรงไหน ค่ะ อ่า ไม่ไม่ ค่ะ ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่า
การจมน้ำนะฮะแต่ว่าเสียชีวิตแปลว่าเสียชีวิตก่อนที่จะไปถึงสระน้ำใช่ไหมคุณแม่ ตรงนี้คุณแม่ไม่ ไม่ได้ไม่ใน ในนั้นไม่ไม่ได้เอ่ยถึงสระน้ำเลยถูกต้องไหมไม่เอ่ยว่ามีมีมีน้ำอยู่ในปอดอะไรไม่ได้เอ่ยถึงใช่ไหม ไม่เอ่ยถึงก็แปลว่าตายบนบก แล้วจะลงไปน้ำได้ไง เขาลงน้ำก็ต้องหายใจเข้าไปอะ ไม่ค่ะไม่ อืม อ่าคุณแม่คือเพราะฉะนั้นคือสาเหตุของการเสีย

อันนี้ หมอหรือพยาบาลหรือตำรวจหรือ

คือคุณหมอทราบว่าสภาพศพเนี่ย
งมขึ้นมาจากสระน้ำด้วยใช่ไหมคะแม่
ค่ะงมจากสระน้ำค่ะจ้ะ
เพราะฉะนั้นที่ที่ฟังคุณแม่บอกมาสักครู่
เท่ากับว่าคุณหมอบอกว่าที่เขาตายเนี่ยตายเพราะโดนกระสุนปืนก่อน
แล้วก็โดนก่อนที่จะลงไปในสระถูกไหมคะคุณหมออธิบายแบบนี้นะคะ ค่ะ
ทีนี้คุณแม่คุณหมอบอกชัดเจนไหมคะว่าหรือว่าหรือว่าตำรวจเนี่ยบอกไหมคะว่าตกลงแล้วเนี่ย
กระสุนปืนเนี่ยเป็นกระสุนขนาดเท่าไหร่เป็นปืนอะไรตอนนี้คุณแม่รู้ยังคะ
รู้แล้วค่ะ ค่ะเป็นปืนอะไรคะแม่ จุดสองสองค่ะ อ่า
กระสุนจุดสองสองนะคะ ปืนเป็นปืนปากกาตามข่าวไหมคะ
อันนี้แม่ไม่รู้นะคะว่าเป็นปืนปากกา อ่าแล้วมีใครบอกแม่ไหมคะว่าเป็นปืนชนิดไหนคะ
มันก็ไม่มันสับสนนะคะเพราะว่า

ไม่เป็นไรเอาที่เอาเท่าที่แม่ทราบเอาเท่าที่เขาบอกมาก็ได้ค่ะ ก็คือรู้แค่จุดสองสองเนาะ จ้าจ้าแม่คะเอ่อแม่รู้ไหมว่าในในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาพบอะไรบ้าง ค่ะก็รู้แค่นี้ ไม่รู้ค่ะส่วนนี้ไม่รู้คุณแม่ไม่รู้ค่ะ อ่า
ใครเป็นคนรู้อะคะ คุณตาเหรอ ค่ะเพราะคุณตาเขาจะไปก่อน อ่าอ่า
ทีนี้คุณแม่คุณแม่ไม่รู้เรื่องปืนปากกาเลยใช่ไหมคะ

งั้นถามคุณแม่แบบนี้เอาเท่าที่คุณแม่ทราบเนี่ย
ลูกชายเนี่ยเป็นคนสะสมอาวุธเป็นคนมีปืนเป็นคนพกปืนไหมคะ
ใช่ค่ะก็ก็เห็นเขาเพื่อนเขานะเพื่อนเขาบอกว่าเขามี อ่า
คุณแม่เคยเห็นไหมล่ะปืนปากกาที่หรือปืน
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นค่ะยังว่ามันเป็นยังไงปืนปากกา
เพราะว่าอย่างน้อยนะคนที่อยู่กันกับครอบครัวเนี่ย ปกติต้องเคยเห็น

ไม่เคยเห็นแต่ที่คุณแม่รู้เนี่ยคือเพื่อนของลูกบอกใช่ไหมคะ

บอกตอนไหนฮะตอนที่ตายแล้วหรือก่อน

ที่เขาโดนนี่ปืนเนี่ยมันมันไม่ใช่ไอ้ที่เขาลงลายลงอะไรกันเนี่ย

ส่งกันในไลน์ในไลน์โทรศัพท์เนี่ยเหรอ

ที่ลงข่าวลงอะไรนะคะ
เอาอย่างนี้แม่คือแม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยมีปืนหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้ว
โดยที่แม่รู้จักเพื่อนเป็นคนบอกใช่ไหมคะ

อ่าแล้วก่อนหน้านี้คุณแม่เคยเห็นเองไหมว่าลูกชายพกอาวุธ
อาจจะไม่ใช่ปืนแต่ลูกชายเป็นคนพกอาวุธเวลาไปไหนมาไหนไหมคะ
ก็พกค่ะเพราะเขาชอบเข้าป่ายิงนกยิงอะไรอย่างนี้

ปืนอะเคยเห็นไหม ก็

ไม่ค่ะไม่เคยเห็นยังถามว่ามันเป็นยังไงรูปร่างยังไง

ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะลูกชายเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาพกอะไรติดตัวไปบ้างคะ
อย่างแรกก็คงโทรศัพท์อะค่ะ
โทรศัพท์เพราะส่วนมากเขาจะอยู่กับสวนนะคะเขาจะกรีดยางอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ไม่ค่ะ

ไม่ค่ะบางครั้งเติมน้ำมันยังมาขอแม่เลยค่ะ
ค่ะมีใส่สร้อยคอแหวนอะไรยังไงที่เป็นเครื่องประดับอะไรไหมคะ
อันนั้นยิ่งไม่มีเลยค่ะไม่มี
อย่างนี้คือความหมายของคุณแม่คือว่า ไม่มีอะไรที่มีมูลค่าคือไม่มีอะไรที่ราคาแพงพกติดตัวไปเลยใช่ไหมคะ

เขาเป็นคนดื่มเหล้า ปกติไหมคะ
ก็ดื่มแต่แต่ไม่ไม่ใช่ว่าดื่มมากก็ดื่มมั่งตามภาษา
ทีนี้ถ้าสมมุติย้อนเหตุการณ์ดูเนี่ยนะคะที่ผิดสังเกตคือวันที่สิบเอ็ดไม่ได้กลับไปนอนที่บ้านใช่ไหมคะ
ปกติเขาก็นอนที่สวนนะคะ
แล้วความผิดปกติที่ที่ทางบ้านออกตามหาคืออะไรคะ
ผิดปกติคือที่ที่จะ
ที่จริงคุณแม่ยังไม่ทราบนะคะว่าเขาหายตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดอะค่ะ

คุณแม่จะเข้าสวนวันที่สิบสองเพราะว่าวันที่สิบเอ็ดเขาเข้ามากินข้าวที่บ้าน

กินกับยายเขาเขาก็ห่อกับข้าวอะไรเผื่อจะกินเย็นอะไรเขาอย่างเงี้ย จ้ะ

ก็พอจากนั้นเขาก็มาเจอเขาวันที่๑
เดี๋ยวผมถามสถานที่สถานที่ที่ที่ว่ามีการยิงกันก่อนตกน้ำเนี่ยมันอยู่ไกลจากสระน้ำไกลไหมฮะคุณแม่

ประมาณกี่เม็ดฮะ ที่ว่ามันมีพบปลอกกระสุนอะ กี่เม็ด

ก็คือเดินสองเก้าก็ลงน้ำเลยใช่ไหม
ไม่เป็นสองเก้าหรอกสามเมตรสามเมตรต้องเดินเป็นสิบเก้านะถึงจะลงน้ำได้

ถามว่ามันมีปลอกกระสุนตกอยู่ตรงนั้นถูกต้องไหม
ในข่าวบอกมีปลอกกระสุนตก
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามคุณตาคุณแม่จะไม่รู้เพราะคุณตาเป็นคนไปเจอ

เอาที่ทนายวรกรถามก็ได้ค่ะคุณแม่
คือบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำของบ้านคุณแม่ถูกไหม

ก็คือที่ที่ลูกชายไปอยู่นั่นแหละ
เวลาเขาเข้าไปทำทำสวนเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ทีนี้ไอ้ตรงจุดที่ตรงจุดที่พบของเนี่ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจอมขวัญถามจากคุณตาให้นะคะว่าไกลกันแค่ไหน
แต่จะบอกว่าคือบ่อน้ำเนี่ยลึกไหมคุณแม่

เป็นค่ะเป็นว่ายน้ำเป็นอ่า

ผลการพิสูจน์เพราะยิงกันห่างสามเมตร

หรือว่าคานมาตรงนี้นะคานมาตกน้ำเองนะ
น้ำเนี่ยต้องเข้าปอดเพราะจมูก

แปลว่าตายตั้งแต่ตอนโดนยิงตรงสามเม็ดแล้ว

คุณแม่ค่ะคุณแม่ไม่ได้เห็นจุดที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ

เอาอย่างนี้ค่ะเอาพฤติกรรมทั่วไปก่อน

ตามปกติไม่ได้พกทรัพย์สินอะไรมากมาย
เพราะฉะนั้นคืออาจจะตัดได้เบื้องต้นกรณีเรื่องของแบบชิงทรัพย์อะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ของจนถึงตอนนี้คุณแม่รู้ไหมว่าของติดตัวลูกชายมีอะไรหายไปบ้างคะ
ของติดตัว

ไม่มีอะไรโทรศัพท์ก็ยังอยู่นะคะ

ค่ะตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่เขาค่ะ
ตอนตายนี่อยู่กับที่ที่ว่าห่างสามเมตรอยู่ในที่เกิดเหตุถูกต้องไหมฮะ
ก็ส่วนนี้ส่วนนี้คือว่าแม่ไปทีหลังตาแต่ตาก็ว่าเด็ก

แต่แต่ว่าคือทรัพย์สินไม่ได้หายไปใช่ไหมคุณแม่

ทีนี้เพื่อนคุณแม่ได้คุยกับเพื่อนเขาเองเนี่ยนะคะ
แม่ได้คุยกับเพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างคะ
แม่ไปเจอแม่ก็ถามเหมือนเขาแบบหาอะไรอยู่ตรงสระ
ก็เลยถามเขาว่าเออทำอะไรกัน
เขาบอกว่าพี่เดียไม่เห็นตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่เห็นไม่เห็นยังไงไปยังไงไปกับใคร ค่ะ

อ้าวไม่รู้แล้วตอนไม่มีใครอยู่ด้วยเหรอ

เขาบอกว่าเขาไปสวนยาง

เขาก็พูดว่ารถอะไรก็อยู่อะไรก็อยู่ครบ
เขาก็พูดต่อโทรศัพท์อะไรก็ไม่เอาไป
แม่ก็สงสัยแล้วถ้าถ้าคนจะไปไหนมันก็ต้อง
สิ่งแรกก็คือโทรศัพท์ก็ต้องจับอยู่แล้ว

คุณแม่คือเพื่อนเขาเนี่ยคนไหนที่เป็นคนเก็บเอาปืนไปคะ

ไม่แบบแบบอ๋อได้คุยค่ะ
วันที่ไปเจอเขาน่ะคุยกับเขาแหละ เอาชื่อเล่นกันได้ชื่อเล่นกัน

แล้วปืนเนี่ยไปอยู่ที่บ้านใครคะ
อันนี้ก็ได้ยินมาจากพ่อเขาบอกว่า

บ้านญาติของเพื่อนหรือว่าบ้านของเพื่อน
บ้านญาติของคนที่แม่เจอที่ถามเขาเนี่ยค่ะ
ทำไมเขาถึงเอาไปเก็บไว้ที่บ้านญาติของเขาคะเพื่อนคนนั้นบอกไหม

เพราะตอนตอนไปเนี่ยที่ได้แบบเรื่องปืนอะไรแม่ก็ไม่ได้ยินทีนี้
พอเจ้าหน้าที่เขาสอบเขาเขาก็บอกว่าทีแรกเหมือนเขาจะพูดเหมือนว่าเป็นปืนปากกาเขาห่อใส่กับเสื้อ

ไปไว้ที่กระต๊อบท่อมกระท่อมค่ะ

แล้วทีนี้ตอนตาเข้าไปมันไม่ใช่อย่างนั้น

เสื้อมันก็แฝนอยู่มันมันไม่ได้ห่ออะไรเลย
แม่ไปทีหลังก็ไปเห็นอย่างนั้นก็เอากลับมาบ้านด้วย
สรุปแล้วที่เพื่อนเล่าว่าเอาเสื้อห่อปืนไปปรากฏว่าเสื้อตัวนั้นก็อยู่ใช่ไหมคะ

มีค่ะมันไม่มีปืนปากกาอะไรที่ตามที่เขาให้การอะไรนั่นน่ะ
แม่ลูกชายคุณแม่เนี่ยนะคะก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีมาบ่นให้ฟังไหมคะว่ามีเรื่องมีราวกับใครหรือว่า มีใครคิดร้ายหรือกังวลเรื่องอะไรอยู่ไหมคะ

ไม่ค่ะไม่บ่นไม่อะไรก็มาก็มาเอากับข้าว
ผมสงสัยประเด็นนี้นะคุณจอมฝันเพราะว่าที่ที่ข่าวที่ว่าคุณจอมฝันเคยถามตำรวจว่าปืนปากกาเนี่ยเด็กที่ที่แม่พูดถึงเนี่ยเห็นว่าเป็นปืนอยู่ในในที่เกิดเหตุก็เลยไปเก็บไว้ กลัวว่าจะหายจะอะไรถาม ทำไมไม่เก็บทรัพย์สินอื่นด้วย ทั้งที่มีโทรศัพท์ มีรอ่า อ่า อ่า ถมีอะไรตั้งหลาย อย่างทำไมไม่เก็บ
อันนี้คุณแม่อาจจะตอบไม่ได้เนอะเพราะคุณแม่ไม่ได้อยู่ตอนที่เจอทรัพย์สินถูกไหมคะ

แล้วแม่ได้ถามเผื่อไหมว่ามีเห็นอะไรบ้างตอนนั้นได้คุยกันไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีอะไรผิดปกติแกก็มาอะไร แม่ก็บอกนู่นบอกนี่ทำนู่นทำนี่เขาก็ไปทำ เพื่อน
เพื่อนที่แม่ว่าเนี่ยมีคนเดียวใช่ไหมคะคือคนเดียวกันหมดใช่ไหมคะที่แม่ได้คุยเนี่ย หรือว่าคุยหลายคนจ้ะ
คุยคนเดียวค่ะอ่า
ซึ่งเพื่อนคนนี้ไม่ได้เล่าอะไรอีกเลยเหรอคะว่าคิดว่าเป็นใครทำเกิดเหตุอะไรขึ้น
ไม่เล่าคุณแม่ก็ถามแล้วหายไปตอนไหนเขาก็บอกตั้งแต่สี่โมงสี่โมงของวันที่สิบเอ็ดอะค่ะ
แล้วทีนี้แม่เข้าสวนวันที่สิบสองช่วงประมาณนี้อีกก็ไปเจอเขาล่ะค่ะ อยู่ที่สระ
เจอเจอเพื่อนคนนี้คนเดียวเลยหรือว่ามีเพื่อนคนอื่นด้วยคะ

สองคนค่ะอ่า

แล้วหมอหมอเขาลงความเห็นว่าตายมากี่วันแล้วเนี่ย

เสียชีวิตวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองก็เวลาประมาณ

เดี๋ยวเราขอวางสายคุณแม่รอบนี้ก่อนนะคะ

นะคะถ้าเผื่อจะมีข้อมูลอะไรอยากได้จากคุณแม่เพิ่มเดี๋ยวอาจจะโทรกลับไปหาคุณแม่แต่ว่าตอนนี้วางสายก่อนได้นะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณตาคุณตาอาจจะบอกได้เยอะนะคะว่าเจออะไรเห็นอะไรคุยกับใครบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกับคุณตาของผู้เสียชีวิตนะคะคุณตาเนี่ยแหละเป็นคนที่ไปตามหาหลานชายนะคะคุณตาบุญสูงดงรังสีนะคะคุณตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะตาจ๋าขอแสดงความเสียใจด้วยก่อนนะ ค่ะคุณตาขาคุณตาเนี่ยไปเจอหลานเนี่ยตอนนั้นมีคน ครับ
ช่วยหาทั้งหมดกี่คนคะ
ก็ผู้ที่ลงน้ำหนูก็
มีเด็กสามคนนะครับแต่ลงไม่ลงหมดทุกคนนะลงน้ำสองคนอ่า
ส่วนผมก็อยู่ข้างบนไม่ได้ลง ลงน้ำจริงๆสองคน
มีมีเพื่อนหลานทั้งหมดสามคนแต่ลงไปบ่อน้ำไปดูให้เนี่ยสองคนใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ
อ่าคุณตาเพื่อนสามคน
นี้เนี่ย มีในสามคนนี้มีคนที่เป็นคนเอาปืนไปฝากไว้ที่บ้านญาติของตัวเองหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ผมผมก็ไม่ทราบ อ่า ไม่เขาเขาเล่าให้ฟังไหมล่ะเขาเล่าให้ฟังไหมล่ะ
ว่าเขาเอาเอาปืนไปฝาก ผมไม่ทราบเขาเอาปืนไปฝาก ตอนตอนที่ตาไปเจอทีแรกอะ
เจอแล้วมันเจออะไรทรัพย์สินอะไรตรงที่เกิดเหตุบ้าง ตอนแรกที่ผมมาเจอเนี่ย
ผมไปเจอตอนแรกนะเวลาประมาณสามโมงกว่านั่นแหละ วันเนี่ยจันทร์เนี่ย
เจออะไรไหมฮะตรงที่เกิดเหตุมีก็มี โทรศัพท์มีอะไรบ้าง ก็
ก็ตอนที่ผมไปเขายังไม่เขายังไม่ไปหาผมนะผมไปตอนแรกอะ อ่า
เขาเจออะไรตาเจออะไร ประมาณสักสิบนาทีเขาไปหาผมสองคน ค่ะ
หาที่สระน้ำอะไร พอดีประมาณสิบนาทีเขาไปหาผม จ้า
ผมก็เลยถามถามว่าบอกว่าหลานไปไหนเนี่ย
เขาบอกว่าไม่เห็นทั้งคืนอ่าเขาบอกนะจ้ะไม่ไม่เห็นทั้งคืน
มีแต่โทรศัพท์ก็เชื่อ
ไฟแช็ก กองอยู่ตรงนี้ตรงที่แกนั่งตกเบ็ด เขาบอกว่าอย่างนี้ กองกองที่ที่ว่าจุดที่ห่างจากสระน้ำสามเมตรใช่ไหมฮะ
ที่ว่าใช่จุดนั้นหรือว่ากองอยู่ที่กระต๊อบนี้ กองอยู่ที่
คูสระน้ำนี่แหละครับ หลังแกนั่งตกเบ็ดนี่แหละ อ๋อที่คูสระน้ำใช่ไหมฮะ
อยู่ริมสระใช่ไหมคะคุณตาใช่ครับของที่เห็นเนี่ยอยู่ริมสระหมดเลย
โทรศัพท์เสื้อไฟแชคอยู่ริมสระหมดเลยนะ ครับอยู่คูสระนั่นแหละ
เห็นว่ามีปลอกกระสุนอยู่ด้วยใช่ไหม ปลอกกระสุนผมผมเก็บได้ล่ะที่นั่นอะ
แกนั่งตกเบ็ดนี่แหละ อยู่ตรงไหนคะคุณตา ตรงที่แกนั่งตกเบ็ดเนี่ย
ใกล้ใกล้ใกล้กับของอื่นเลยเหรอใกล้กับพวกไฟแชคโทรศัพท์เลยเหรอคะ
แต่เชี่ยโทรทัศน์เออเชี่ยโทรศัพท์นี่เขาเก็บก่อนแล้วผมไป
อยู่ที่นั่นเขาเก็บไปไว้ที่กระท่อมแล้วเชือก
แล้วปอกกระสุนเนี่ยก็อยู่ใกล้กับเบ็ดตกปลาของหลานใช่ไหม
ก็คืออยู่จุดเดียวกันใช่ไหมคะ ครับใช่ครับตรงแค่นั้นอะ
เจอกี่อันคะคุณตา เจออันเดียวครับ อ่าแล้วอันเนี้ยพอเราเราเอาให้ตำรวจหรือเราเอาให้ใครตรวจไหมว่าตกลงมันเป็นปลอกกระสุนของปืนแบบไหน
เพราะในข่าวมาบอกว่าปืนปากกาตกลงปืนปากกามีจริงหรือเปล่าคะ
บอกว่า เป็นปืนเนี่ย จุดสองสองนี่นะครับ อ่าขนาดจุดสองสองนะกระสุนอ่า
คุณตารู้เรื่องปืนปืนปากกาไหมคะ ผมไม่เคยเห็นเลยครับ
เคยเห็นเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงลักษณะ อ่า ปืนปากกานี่มีใครมาบอกไหมว่าว่าเป็นว่า ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ไม่มีใครมาบอก ตำรวจก็ไม่บอก ตำรวจบอกไหม อ่าแล้วตกลงคุณตารู้เรื่องที่เพื่อนของหลานเอาปืนไปฝากไว้ที่บ้านญาติไหมคะ
อันนี้ผมไม่รู้เลยครับไม่รู้จริงจริง อ๋อแล้วมีเพื่อนของหลานพูดไหมว่ามีใครเจอปืนไหม
มีใครเห็นอาวุธไหมมีคนพูดให้ฟังไหมคะ คืออย่างนี้ครับ อ่า
คืออย่างนี้ ตอนที่ได้ที่ผมได้ปลอกกระสุนเนี่ย เขาบอกเขาบอกว่า ปลอกกระสุนนี่มันมันเป็นของใคร
เขาบอกว่าเป็นเป็นของคนที่เสียเนี่ยที่หลานผมเนี่ย จะยิงถึงเมื่อวานนี้เขาว่าอย่างนี้ อืม
อะไรนะครับ อะไรนะ ปลอกกระสุนนี่ผมถามเขาว่าเป็นของใคร
เขาบอกว่าเป็นของไอเดียนี่แหละครับที่ร้านผมเนี่ยค่ะ
รเป็นคนบอก ก็คนที่เอาเชือกไปนั่นแหละสองคนนั่นแหละ อ่า
แล้วเขารู้ได้ไงอะ เพื่อนรุ่นน้องอะ แล้วเขารู้ได้ไงว่าเป็นปลอกกระสุนของคนตาย
ก็ไม่ทราบหรอกครับเขาพูดอย่างนั้นจริง ไม่แล้วแล้วเมื่อกี้ที่คุณตาบอกเขาบอกว่า
เอามายิงอะไรคะเมื่อกี้คุณตาจะอ่าเชิญจ้ะ แต่ยิงเขาไม่บอกเขาไม่บอกว่ายิงอะไร
เขาบอกว่าไอ้ไอ้เดียยิงเขาบอกว่าอย่างนี้ ไอ้เดียยิง เดียคือหลานใช่ไหมคะ
คือหลานผมนี่แหละครับ อ่า เพื่อนเพื่อนหลานที่มาช่วยหาศพเนี่ยนะคะคุณตา
บอกว่าเนี่ยปอกกระสุนของหลานคุณตานั่นแหละเอามายิงใช่ไหม
ใช่ไหมจ๊ะ อ่าแล้วเขาบอกจ้ะแล้วเขาบอกไหมว่าที่บอกว่าเอามายิงน่ะ ใช่ครับ
เอามายิงอะไรคะ ตอนนี้ไม่บอกเลยครับ คุณตาได้ถามเขาไหมจ๊ะ
บอกว่ายิงแต่เมื่อวานนี้ ยิงตั้งแต่เมื่อวานอ่ายิงอะไรยิงอะไรได้ถามไหมคะ
ผมไม่ได้ถามเลย คุณตาตามปกติคุณตารู้ไหมว่าหลานพกปืนหรือเปล่าคะ
ไม่เคยไม่เคยมีเลยครับไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยพกปืนเลย
คุณตาตอนที่ตอนที่เจอโทรศัพท์เจอเสื้อเจอไฟแชคเนี่ย
มีทรัพย์สินอื่นไหมมีเจอกระเป๋าตังค์ มีเจอของอื่นที่เขาใช้มีอีกไหมคะ
เขาบอกเขาบอกอย่างนี้นะตอนเขาเขาแต่เขาไม่เจอแล้วเขาเอาไปก่อนแล้ว
เขาบอกว่ามีเสื้อแล้วก็มีโทรศัพท์ตากฝนอยู่ทั้งคืน จ้า
แล้วก็มีไฟแชคแล้วก็มีตังค์เหรียญ
ตรงนั้นน่ะตรงเชี่ยวางอะ เขาบอก จ้าจ้า คุณตาค่ะเท่าเท่าที่ฟังคุยมานะ
กับคุณแม่ด้วยเมื่อกี้คุยกับคุณแม่นะจ๊ะแล้วก็เนี่ยตอนที่เราคุยกันกับคุณตาเนี่ย
คือทางครอบครัวไม่รู้เรื่องปืนเลยใช่ไหมคะ เรื่องปืนปากกาไม่รู้จริงจริงครับ
ไม่รู้เลย อ่าเรื่องเรื่องปืนปากกาไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า
ไม่รู้ด้วยว่ามันมีข่าวออกมาว่าเพื่อนเพื่อนของหลานเนี่ย
เอาปืนไปไว้ที่บ้านญาติเขาอันนี้ครอบครัวก็ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้ อ่าเพียงแต่คุณตาได้ได้ปอกปอกกระสุนปืน
จุดสองสองเท่านั้นเองใช่ไหมคะ ตอนแรกคุณตาสงสัยไหมว่ามันมันมาจากไหน ใช่ใช่ครับ
คือหรือเอกใจไหมว่ามันใช่ของหลานหรือเปล่าตอนตอนแรกแวบแรกที่เห็นเนี่ย
คิดว่าเป็นของใครหรือว่าคิดอะไรอยู่คะ เห็นตอนแรกผมผมเห็นตอนแรกผมก็ถามเขาเลย
จ้ะ เขาถามเขาเลยเขาบอกว่าเป็นของหลานผมเนี่ย อืมแต่คุณตา
เป็นของหลานผมเขายิง คุณตาไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าหลานว่าหลานมีอาวุธพกอาวุธนะคะ
ไม่ไม่ไม่รู้เลยครับแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยเห็นพกอาวุธเนี่ย ผม เนี่ยนะฮะ อืม
เขาทำไมรู้ว่า ทั้งที่ไปเจอศพเลยทำไมรู้ว่าถูกยิง
ทั้งที่ไม่เจอศพนะ ศพอยู่ใต้น้ำถูกต้องไหมตาตอนที่ถามเด็กอะ
ยังไม่เจอศพใช่ไหม คุณตาตอนเจอตอนเจอ เจอปลอกกระสุนยังไม่เจอศพใช่ไหม
เจอปลอกกระสุนกับศพเจออันไหนก่อนกันคะ ปลอกกระสุนครับเจอก่อนอะ
ตอนเช้าน่ะ พอดีเขามาทีหลังประมาณสิบนาทีเข้าไป จ้ะ อืม
นั่งอยู่ตรงนั้นตรงที่เกิดเหตุนะพอดีผมเจอปลอกกระสุน
ศพยังไม่เจอยังไม่รู้ว่าหายไปไหนยังไม่รู้เป็นอะไร

ไอ้กระสุนในปอกของหลานแล้วยิง

อืม ก็นี่แหละเขาก็พูดอย่างนั้น อืมคุณตาค่ะ
เอาเอาเท่าที่ที่คุณตาคิดนะคะ

คุณตาคิดว่าหลานเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
หรือคุณตาคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือ

เพราะข้อมูลมันน้อยมากเลยนะที่ออกมาในข่าว

ผมคิดว่าถูกฆาตกรรมแน่นอนเลยครับ

สวนบ้านเรากระท่อมตรงบ้านเราอะเนาะ อ่า ครับ

ผมสงสัยหลานถูกฆาตกรรมแน่นอน
แต่เรื่องอะไรนี่ผมไม่รู้
เขามีเรื่องมีราวกับใครหลายคนเหรอคะ

ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยหลานผมน่ะ

ถ้ายิงตูมปั๊บไม่ใช่สลัดปอกลูกออกเองนะ

อันนี้ทำให้ไปตกอยู่ข้างล่าง
คือ อ่า เขาตกอยู่ตรงแกนั่งนั่นแหละครับ

ปากกระสุนครับมันมันนิดหน่อย บุ้มบุ้มนิดหน่อยนะครับปากกระสุนนะบอก

คุณตาไม่เคยมีใครมีปืน

ตอนที่ตอนที่

เพื่อนเขาพูดอะไรบ้างไหมคะ

แต่เพื่อนเพื่อนบ้านรุ่นพี่รุ่นอะไร

ตรงที่แกนั่งตึกเบ็ดนี่แหละ อ่าอ่า คุณ

มันเหมือนกับแบบมันมีร่องรอยคนสู้กันเลยเหรอคะ?

หรืออะไรมันแหลกไปหมดเลยเนี่ย ทำความสะอาดนี่เขา
สารนี้มันลอยตะกายเลย ผมสงสัยเลย
พอดีพอดีผมไปเขาก็เข้าไปประมาณสักสิบนาที
ผมก็ถามเขานี่มันอะไรนี่มันถึงเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าสงสัยว่าไอ้เบียร์ตกน้ำตาย
เขาบอกว่าเขาหาหาไอเดียดูนี่เขาบอกนั่นไง อืม
ผม ถามเขาเพี้ยนนี่แหละครับเพี้ยนนี่แหละ เขานี่ คือเพื่อนใช่ไหมเพื่อนเพื่อนใช่ไหมคะ อ่า
เอ่อตาจ๋าดูร่องรอยแล้วเนี่ย มันมันมันมันบอกได้ไหมว่ามัน
มันหลายคนไหมมันเห็นรอยเท้าคือเยอะไหมหรือยังไง
หรือมันเห็นแค่ย่าล้มย่าหัก สองคนแล้วประมาณสองคนนี่แหละ อ่า
คุณตาตรงสวนคุณตาตรงกระท่อมตรงตรงเบาะน้ำที่เกิดเหตุเนี่ยคือใครก็เดินเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
มันไม่ได้มีรั้วอะไรใช่ไหมคะ ครับไม่มีรั้วมีอะไรเลยใครก็เดินเข้าไปได้
แล้วมันอยู่ใกล้ถนนมากไหมคุณตา แล้วแถวแถวนั้นมีบ้านคนอยู่ไหมคะ ใกล้ครับติดถนนเลย
ก็มีกระท่อมไล่สวนยางธรรมดานะครับ คือถ้าร้องแล้วถ้าถ้ามีเสียงร้องเนี่ยจะมีคนได้ยินไหม
มีใครบอกไหมว่าได้ยินเสียงร้อง หรือเสียงสู้กันหรือเสียงคนทะเลาะกัน
คือมันอย่างนี้ครับมันฝนตกทั้งคืนเลยเขาก็ไม่เขาไม่ไปไล่เลยกรีดยางไม่ได้นะ
จ้าจ้า ฝนมันตก ฝนมันตกครับ อ่าคุณตาขาเอางี้ ตอนนี้เนี่ย
ตอนที่เอาศพหลานไปโรงพยาบาลตกลงทางโรงพยาบาลบอกว่าอะไรบ้างคะ
ทางโรงพยาบาลอำเภอปากชมเขาบอกว่า ถูกกระสุน ที่ท้องนี่
เขาบอกว่าเป็นชนิดจุดสองสองค่ะหมอเขาบอกว่าอย่างนี้อ่า
หมอไม่ได้บอกว่าจมน้ำตายใช่ไหมบอกโดนกระสุนนะที่เสียชีวิต
นะครับอ่าอ่าทีนี้อีกอีกอันหนึ่งก็คือว่าตำรวจบอกอะไรแล้วบ้างคะ
ตำรวจเนี่ยเขามาดูเขามาเขามาจัดการแล้วเนี่ยจนถึงตอนนี้ตำรวจบอกอะไรที่บ้านบ้างล่ะคะ
ก็ก็ยังไม่บอกอะไรครับ อืม ยังไม่ได้บอกข้อสันนิษฐานอะไรเลยใช่ไหม
ครับยังไม่บอกอะไรก็ก็มาถามอย่างนี้ผมก็พูดไปอย่างนี้ อ่า
เขาสอบคุณเขาเขาถามคุณตาไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า เขาถามอยู่ครับ
คุณตาจ๋าเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณตาเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวเราหาข้อมูลเพิ่มให้แล้วเดี๋ยวตามข่าวต่อนะคะ
ค่ะคุณตาตอนนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ น่าสงสัยไหม
ทำไมลูกปืนถึงออกจากปืนปากกาได้จะต้องเป็นเกลียวนะฮะ
หรือเป็นลักษณะที่หักลำกล้องแล้วมาเอามาต่อกันได้ คือคือคือ
ถ้าขึ้นสมมุตินะคะถ้ามันเป็นตามข่าวว่าขึ้นชื่อว่า
ปืนปากกาจริงคือยังไงไม่มีทางที่ปลอกกระสุนจะออกมาตกได้เลยเหรอคะ?
ล้านเปอร์เซ็นต์ออกไม่ได้ โทษดิฉันไม่มีความรู้เรื่องปืนปากกาเลย
คือทุกรูปแบบของการทำปืนปากกา ปืนปากกานะมันจะเหมือนปากกาเนี่ย
แล้วก็เอาปืนใส่แล้วก็ทิ้งขึ้นลำ มันมันจะลั่นง่ายมากครับ
แตะนิดเดียวก็ลั่นแล้วแต่ตอนขึ้นลำมายาก แต่ อ่า
คนที่จะมาออกได้ต้องไป ขันนั่นออก อ่า อ่าทีนี้ ทีนี้ไม่รู้เลย
ถ้าคนที่ยิงยิงตัวเองเนี่ยไม่มีปัญญาไป
ขันออกหรอก อืม จะไปขันทำไมถาม ดูดูจากสภาพพื้นที่
ก็ที่คุณตาบอกเห็นอย่าล้มเห็นรอยตะเกียกตะกายนะ

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าน่าจะได้คุยกับ
น่าจะเป็นผู้สื่อข่าวนะคะที่ได้ไป
คุยกับคนอื่นที่เกี่ยวข้องมาสักครู่ค่ะ
ยิงไงถามก่อนยิงตัวเองอะมันมันไม่กระเด็นออกอยู่แล้ว แต่ทีนี้เอางี้ เอางี้
มันจะบอกอะไรได้บางอย่างต่อคดีว่าเขาทำเอง
คือหมายถึงว่าปืนลั่นหรือว่าถูกทำร้ายคือมันสำคัญตรงนี้
ชนิดของปืนมันสำคัญตรงนี้จุดที่เข้าใช่ไหมคะ
แล้วก็อย่างอื่นทีนี้ทนายวรกรเดี๋ยวขอคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
คุยกับคุณปียชาติคมกลิ่นนะคะคุณปียชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
ขออภัยดิฉันมีเวลาเหลือน้อยจริงคุณปิยชาติ
คิดว่าเราต้องรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างสำหรับคดีนี้เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ครับพอดีผมไปสอบถามเพื่อนนะครับ
พอดี หลังจากวันที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยมีอยู่สามคน ที่ที่เขานัดกันนะฮะ
จะไปเจอกันในคืนวันอาทิตย์ ก็คือมีเพื่อนอีกสองคนที่สนิทกันอีกคนนึงเนี่ย
พอดีเขาไปทำกิจกรรมร่วมกันคือไปสร้างสะพานในวันนั้น
แล้วเขาก็ไปนัดเจอกันตรงที่กระท่อมใกล้กับที่เกิดเหตุริมสะน้ำนะครับ
คือวันนั้นเนี่ยเพื่อนที่เขาไปเจอทีหลังเนี่ยเขาไปพบเพื่อนสนิทสองคนของผู้ตายครับ
แต่ไม่เจอผู้ตายค่ะแล้วเขาเขาก็เลยเลยช่วยกันออกตามหาครับ
มันปืนของผู้ตายนี่ทำไมไม่เก็บให้เพื่อนล่ะ

แต่มาพบมาทราบโดยภายหลังว่า

ห่างจากจุดที่จมน้ำไม่ไม่ไกลครับเพราะว่าก็คืออยู่ริมขอบสระเลยครับ
ความหมายคือว่าคือญาติเนี่ยอย่างคุณคุณตาเนี่ยไม่เจอไม่เห็นแน่

ใช่ครับคือเพื่อนเขาบอกว่าเขาเจอปืนเขาก็เลยไปเก็บไว้ให้ที่กระท่อมครับ
แต่ว่า ทาง ญาติเนี่ย ไม่เจอ เจอแต่ เสื้อ แล้ว แล้ว ทรัพย์สินอย่างอื่นเขาเก็บ ไปไหมฮะ
ทรัพย์สินอย่างอื่นเขาเก็บไปไปด้วยไหมเช่นโทรศัพท์เช่นอะไรเนี่ยเก็บไปด้วยไหมอะไรนะครับ
เก็บไปด้วยครับมาให้แม่ทีหลังครับแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งสะกิดบอกว่าอ้าวทำไมไม่เอาโทรศัพท์ให้แม่ถึงสามครั้งกว่าจะยื่นให้
แล้วตกลงปืนที่เจอในจุดเกิดเหตุเนี่ยเอาไปเก็บไว้ที่ไหนคะคุณปียชาติ
ไปเก็บไว้ที่บ้านญาติของของเพื่อนที่ของผู้ตายนะครับ

อันนี้ไม่ทราบครับเพราะว่าเท่าที่ผมสัม ทางผู้กำกับผู้กำกับเนี่ยบอกว่ามาเจอปืนภายหลัง เขาเล่าไหม
เพราะว่าเพื่อนผู้ตายเนี่ยบอกว่าเอาไปซ่อนไว้ที่บ้านญาติ
โดยเขาให้เขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมต้องเอาปืนแหมจะเรียกคำว่าซ่อนก็แหมเหมือนจะกล่าวหา
ทำไมเขาถึงเอาปืนไปไว้ที่อีกที่หนึ่งคะเขาบอกไหมคะ
ก็ไม่ได้บอกครับคือคนที่ผมจะไปสัมภาษณ์คือเพื่อนสนิทสองคนนี้ไปปุ๊บ
พอดีไปเขาเจอผมแล้วเขาก็หลบหน้าแล้วหนีไปเลย
อีกคนนึงก็ทางผู้ปกครองก็ไม่ให้ออกมาคุยก็เลยได้คุยแค่กับคนคนหนึ่งที่ไปที่เขาไปเจอสองคนนี้
คุณปียชาติคะตำรวจเนี่ยเรียกสอบเพื่อนสองสามคนนี้ทั้งหมดแล้วหรือยังคะ
เรียกสอบแล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรครับเพราะว่าเขารอผลชันสูตรครับ
แต่ว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจคือผมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าเป็นปืนลั่นทำไมปืนยังวางกองอยู่กับเสื้อพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ
ถ้าเขาจะพกไว้ที่เอวอะไรอย่างเงี้ยฮะข้อสังเกตผม
มีการตรวจเขม่าวดินปืนจากศพผู้ตายหรือว่ามีการตรวจเขม่าวดินปืนจากเพื่อนอะไรบ้างไหมคะ
แต่แต่ผมได้ข้อมูลที่ น่าสนใจจากชาวบ้านนะครับซึ่งเขาไม่เปิดเผยชื่อเขาบอกว่า ผู้ตายและเพื่อนเนี่ยอาจจะพัวพันกับ
ลั่นเพราะยิงจากหน้าท้องแล้วก็ ตัวกระสุนเนี่ยไปฝังอยู่ที่ตับ
สาเหตุเนี่ยก็อาจจะนะคะอาจจะไว้ก่อนอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมาย
เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะคือข้อมูลจากในพื้นที่เนี่ยคือเป็นลักษณะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าโดยที่เพื่อนเนี่ยถูกสอบแล้วแต่ว่ายัง ใช่ครับผม
ไม่ได้ถูกข้อสงสัยใดแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีประเด็นออกมา
ว่าจะตัดประเด็นใดทิ้งคือก็ยังไม่ตัดเหมือนกันครับอ่าทีนี้
ค่ะตอนนี้ที่เรารออยู่คือเช่นเช่นเขม่าวดินปืนเนี่ยนะคะอยู่ที่
ศพไหมอยู่ที่เพื่อนไหมแต่นี่มันผ่านหลายวันแล้วเนอะ
ประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้เขาบอกว่า ลูกปืนมันย้อนสอนเพราะ
ธรรมดาคนพกปืนนะต้องเอาลงเอาลงเอาลงล่าง ปากกระบอกไม่มีใครพก อ่า
เอาปืนเอาเอาเอาขึ้นย้อนสอนหรอกฮะแล้วแต่นี่มันเข้าที่หน้าท้องนะฮะมา
ทะลุตับตับอยู่ตรงนี้นะมันย้อนขึ้นนะอันนี้เป็นประเด็น
นี่น่าสนใจนะฮะ คุณปิยคุณปิยชาติคะเอ่อตัวตัวปืนเนี่ยตอนนี้อยู่
ที่โรงพักใช่ไหมคะ ใช่ครับอยู่ เป็นปืนอะไรฮะลูกโม่หรือว่าปืน
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์ครับ ลูกโม่เรือ
อะไรฮะ แต่ว่าเพื่อนของเขาก็บอกว่าเป็นปืนปากกาและแม่
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเพื่อน บอกกับไปเจอปืนที่หลังเนี่ยมัน
น่าจะเป็นคนละชนิดกันเพราะว่าถ้าเพื่อนเพื่อนผู้ตายที่สนิทกัน
เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เพื่อไม่ใช่ปืนของผู้ตายเพราะปืน
ของผู้ตายจะเป็นไทยประดิษฐ์ลักษณะคล้ายกับปืนปากกา
อ่าคนละอย่างละมันก็เลยเป็นการให้การที่ขัดแย้งกันอยู่จึงไม่รู้ว่ามันเป็น
ของผู้ตายจริงหรือเปล่าครับ คุณปิยชาติเอาอย่างนี้นะคะคุย คุยกันแบบ
นักข่าวถามกันเองข้อมูลอันนี้ออกมาน้อยมากเลยใช่ไหม
คดีเนี้ย คือคือมันมีความสับสนทั้งเช่นปืนลักษณะ ใช่อะ พิสูจน์ได้นะ ลูกปืนเนี่ยที่
ฝังตัวในคนตายพิสูจน์ได้ว่ามาจากปืนกระบอกไหน อ่าใช่แต่กำลัง
จะบอกว่าคือนะตอนนี้ต่อให้คุณปิยชาติลงพื้นที่เนี่ยแต่
ข้อมูลอย่างเป็นทางการจริงว่าตกลงมันมันควรจะเรียกปืน
ว่ามันปืนแบบไหนเป็นลักษณะไหนเนี่ยก็คือยังไม่ชัดเจน
ด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ เอ่อแล้วก็ส่วนสาเหตุถ้านะคะถ้าถูก ใช่ครับผม
ฆาตกรรมจริงเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้น้ำหนักทางใดทางหนึ่งเอ่อจริง
แล้วถ้าสมมุติเอาข้อมูลในพื้นที่เนี่ยเราสามารถตัด
ประเด็นปืนลั่นจากแบบจากตัวเองทิ้งได้เลยแล้วไหมคะ ผมมอง
อย่างนั้นครับเพราะว่าโดยโดยคำบอกเล่าแล้วก็ วัตถุพยาน
ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวผู้ตายครับถ้าถ้าลั่นแล้ว
ควรจะจมน้ำไปด้วยกันหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ
คุณปีย แล้วมันแยกกันอยู่ปลอกกระสุนก็แยกกันอยู่ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วทำไม อืม
ตรวจแพทย์นะฮะไม่มีพบน้ำในปอด แต่ว่าตายบนบกแล้ว อืมเพราะฉะนั้น
คุณคุณปิยชาติที่ไปไปกับคุณตาที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ได้เห็นพื้นที่ที่คุณตาบอกไหมว่ามันเห็นรอยหญ้ารอยคนสู้มีรอยเหมือนกับแบบพยายามจะตะกายขึ้นมาจากบ่อได้เห็นไหมคะ เห็นครับ
เป็นเป็นทางยาวครับก็คือพอดีมันจะเป็นตลิ่งที่ชันชันนะครับ อ่าอ่า
คือก็ประมาณสักสักสองสามเมตรเนี่ยค่ะมันลักษณะคือมันมันย่าอะไรต่าง
เหมือนกับแบนเรียบแล้วก็มีมีรอยเหมือน เหยียบย่ำอะฮะ เป็นเป็นทางยาวลงไป
คือต่อให้ผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยก็ก็ยังเห็นรอยนั้นอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คุณคุณปิยชาติตอนนี้เท่าที่เรียนสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือคุณแม่แล้วก็ถัดมาคือคุณตาที่คุณปิยชาติไปพบนั่นแหละค่ะคือดูทางบ้านก็ยังมีข้อมูลจำ
เหมือนจะรู้น้อยกว่าคุณปียชาติซะด้วยซ้ำไปคือตำรวจยังไม่ได้
ยังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมกับทางครอบครัวใช่ไหมคะ อ่า ยังครับ
แต่ว่าทางทางครอบครัวเองกังวลเพราะว่าทางตำรวจเบื้องต้นเนี่ย
บอกว่าเขาตั้งประเด็นหลักหลักไปที่ปืนลั่นเขาก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่
และคิดว่าการตายนั้นอาจจะมีเงื่อนงำก็เลยนำมาสู่การส่งศพไปชันสูตรเพิ่มเติม
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ทีเนี้ย
ผลตัวนี้ยังไม่ออกมาเพราะว่าศพเองยังไม่ถึงบ้านครับ
เราก็เลยยังไม่รู้ว่าผลชนสูตรของทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์นั้นออกมาเป็นอย่างไร
ตำรวจเองก็รอครับเพื่อที่จะมาประกอบกับข้อมูลพยานหลักฐานอื่นๆครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องตายก่อนแล้วแล้วจะคาลงไม่ได้ยังไงในศาลใช่ไหม
คุณปียชาติค่ะยังไงขอบคุณสำหรับตอนนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวยังไงติดตามจากการรายงานของคุณปิยชาติในช่วงข่าวถัดไปนะคะ

ค่ะคุณปียชาติคือที่ไปดูพื้นที่กับคุณตาเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนั่นแหละนะคะ
ก็เป็นอย่างที่เขาสงสัยเขาก็คือครอบครัวสงสัยว่าคงไม่ใช่ปืนลั่น
คงไม่ได้พลาดเอง
ไม่ใช่แน่เพราะลักษณะยิงจากท้องน้อยขึ้นมาข้างบน

เป็นไปไม่ได้ฮะหันยิงตัวเองอย่างเป็นไปไม่ได้
ลักษณะปืนลั่นมันต้องลงล่างต้องพกที่เอวแล้วลั่นลงขา
ตกกระแทกพื้นอะไรนี่มันเคยเกิดขึ้นบ้างไหมตกกระแทกพื้นแล้วแบบแบบพอดีสวนขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่
มันเคยมี ปอบมันคงไม่ออกมาข้างนอกหรอก คือจะบอก
กำลังจะบอกว่าวิถีกระสุนที่พบในตัวผู้ตายกับปลอกกระบอกอ่าปลอกกระสุนที่พบเนี่ย
มันจะบอกได้ว่า รักษณะเหตุการณ์เกิดใช่ แล้วทำไม
ก็คานไปลงน้ำทั้งตัวเองโดนยิงอะมันเป็น
มันมีเหตุผลอะไรที่โดนยิงมันก็ต้องฟุบตรงนั้นอยู่แล้ว
แล้วคานไปลงน้ำทำไมถามก่อน แล้วในน้ำก็ไม่มีปอด ในในตัวตัวตัวผู้ตายไม่มีไม่มีน้ำ อ่าเพราะว่าหมอ
กับทางครอบครัวแล้วว่าเสียชีวิตจากกระสุนปืน นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ ใช่ อันนี้เป็นข้อพิรุธหมดเลย
ก็คือมาแนวทางนี้แหละ ใช่ไหมคะว่า ใช่ ฆาตกรรมอำพราง อืมอืมความหมายคือว่ามีการ

แล้วแล้วการเอาลงบ่อก็คือตั้งใจ อืม เดี๋ยวตาม จมน้ำตาย
ต่อค่ะส่วนส่วนเรื่องของตำรวจเนี่ยนะคะว่าจะให้ข้อมูลเมื่อ

วรกรมาช่วยซักถามขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ